คดีรับเช็คสหกรณเครดิตยูเนียนคลองจันทร์ที่มีพระธรรมชโยนะคะ
เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาของคดีนี้ให้กับสำนักงานอายการสูงสุดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ติดตามความคืบหน้าล่าสุดค่ะจากคุณภาพิมลคลังโรจน์ศักดาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะคะจากกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะ เชิญค่ะ
ตามแนวทาง ห้า ขั้นตอนที่ได้วางไว้ประกอบด้วย หนึ่ง การเข้าจับการเข้าตรวจค้นจับกลุ่ม
แจกหมายจับให้กับฝ่ายปกครองและท้องถิ่น

ดำเนินคดีผู้ให้การช่วยเหลือ
ทำสำนวนส่งให้พนักงานอายการ
ซึ่งหากสถานการณ์และเวลาที่เหมาะสมก็จะดำเนินการตามขั้นตอนนี้
ส่วนกรณีที่วัดพระธรรมกายเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนคณะพนักงานสอบสวน
พันธุ์ตำรวจเอกภัยสิทธิ์ระบุว่าได้มีการนำเรื่องนี้มาหารือร่วมกัน
แต่ตามขั้นตอนกระบวนการนี้ณเวลานี้การทำสำนวนนั้นได้เสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จึงอาจจะไม่มีการไม่มีความจำเป็นในการที่จะเปลี่ยนคณะหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวน
และให้เกียรติกับพระธรรมชโยมาโดยตลอดนะคะเนื่องจากไม่มีการเข้าจับกลุ่มในวัดแต่อย่างใดค่ะ
ส่วนเรื่องการที่ทางอัยการนั้นจะมีความเห็นสั่งฟ้องหรือไม่นั้นก็เป็นอำนาจหน้าที่ของทางอัยการค่ะ
เพื่อหารือร่วมกันสามฝ่ายกับทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและก็เจ้าคณะจังหวัดประทุม
เกี่ยวกับกระบวนการขั้นตอนการดำเนินคดีกับพระธรรมชโยต่อไปค่ะ